รุ่นสมัยนี้เด็กสมัยนี้เขามองหน้ากันไม่ได้นะ
มองไม่ได้มองคิดว่าหาเรื่องก็กลายเป็นการยกพวกเนี่ยรุมทำร้ายร่างกายกันนะคะ
เกิดขึ้นอีกแล้วที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
รุ่นพี่ม หก เป็นสาวประเภทสองค่ะยกพวกรุมทำร้ายร่างกายน้องผู้หญิงม
ตอนนี้น้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวนะคะ
น้องผู้หญิงมห้าชื่อว่าน้องโมอายุสิบหกปีค่ะ
ล่าสุดเนี่ยได้เดินทางพร้อมกับญาตินะคะเข้าร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน
กรณีถูกรุ่นพี่สาวประเภทสองทำร้ายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
น้องโมเนี่ยตอนนี้สามารถที่จะเล่าให้เราฟังได้แล้วนะคะ
น้องเล่าแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์ย้อนกลับไปคือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตัวน้องพร้อมกับพี่สาวแล้วก็เพื่อนไปเที่ยวงาน
ซึ่งเป็นงานงิ้วประจำอำเภอจัดขึ้นบริเวณข้างที่ว่าการอำเภอ

พอถึงเวลาเลิกเนี่ยระหว่างทางที่น้องกำลังจะเดินทางกลับบ้าน
จู่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็สาวประเภท๒
เป็นวัยรุ่นก็คือเป็นรุ่นพี่เธอที่โรงเรียนนั่นแหละค่ะ
เดินเข้ามาถามว่านี่น้องชื่อโมใช่ไหม
น้องเขาก็เลยตอบกลับไปว่าใช่ค่ะหนูชื่อโม
ก่อนที่สาวประเภทสองที่อยู่ในกลุ่มนั่นแหละค่ะ
ตอบกลับมาบอกว่ามีเรื่องจะต้องเคลียร์กัน
แต่น้องโมบอกว่ายังไม่ทันได้คุยอะไรกันเลยค่ะ
จู่ก็สาวประเภทสองกลุ่มดังกล่าวนั่นแหละ
พุ่งตรงเข้ามาทำร้ายตัวน้องโม
ด้วยการจับศีรษะกระแทกที่พื้นแล้วก็รุมทำร้ายร่างกาย
จนน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฟังเสียงน้องโมกันหน่อยค่ะ แล้วคราวนี้ก็ มีกลุ่มพวกพี่เขาออกมาพอดีค่ะเขาก็เลยมาสะกิดถามว่าชื่ออะไร ก็เลยบอกชื่อโมเขาเลยหันไปหาหมู่เขาก็เลย หันมา
ถามอีกว่าเป็นไรคนชื่อมอสก็ถามว่ามอสไหน บอกว่ามอสบางคงนี่เขาบอกใช่ก็เลยบอก ไม่ได้เป็นไรกันทำไม เขาเขาเนี่ยเขาหันไปยิกเขา
มึงมานี่ทำไมมึงมีอย่างไรกับเพื่อนกูก็เลยบอกว่า

แล้วก็กระชากหัวหนูลงดึงผมหนูแล้วก็ทำลายหนูค่ะ

หลังเกิดเหตุได้มีการนำตัวน้องโม
ไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสร่างกายบอบช้ำทั้งบริเวณลำคอ
ศีรษะก็แตกแล้วก็ได้รับความกระทบกระเทือนทางสมองด้วยนะคะ
ทางญาติน้องโมล่าสุดได้มีการเข้าแจ้งความ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพคงจังหวัดนครศรีธรรมราชนครราชศรีมา
เพื่อให้ดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่มาลงมือก่อเหตุแล้วนะคะ
ส่วนนักข่าวของเราเนี่ยก็ไปถามฝั่งที่เขาก่อเหตุด้วยนะคะ
เป็นเด็กหญิงอายุสิบเจ็ดปีถามว่าทำไมถึงไปทำน้องโมอะ
คือผู้หญิงคนนี้ค่ะบอกว่า ก็น้องโมเนี่ยมามองหน้าลักษณะคือหาเรื่อง
ก็เลยต้องการตบเพื่อสั่งสอนก็เท่านั้นไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้
แล้วก็ข่าวก่อนหน้านี้สาเหตุบอกว่าน้องโมเนี่ยเป็นผู้หญิง แล้วก็ หน้าตาสวยกว่าสวย กว่า

เพราะน้องโมเนี่ยไปมองหน้าเขาเขาก็เลยคิดว่าน้องโมเนี่ยหาเรื่อง
ก็เลยกะว่าจะตบสั่งสอนแต่ก็ไม่คิดว่าน้องเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงฝั่งที่เขาก่อเหตุกันหน่อยค่ะ
มันเป็นเรื่องกับพี่ผู้หญิงคนนึงก่อนแล้วทีนี้เราแล้วมันมีพี่ฝาแฝดสองคนอยู่ในกลุ่มของเราเขาเขาเขาไปเรียกคนนั้น
เขาถามว่าน้องน้องชื่อโมไหม น้องเขาบอกว่าใช่มีอะไรก็มาคุยกันตรงนี้น้องคนนั้นเขาเลยบอกมีอะไรก็มาคุยกันตรงนี้ทำหน้าตายึกใส่เราอย่างเงี้ยนะ เราเราอะเราจำได้ว่าเราวิ่งวิ่งวิ่งไปจิกหัวน้องเขาลงมาให้นี่ฝั่งแฟนเราอะก็เลยดึงเราออก โอ้โห เหตุผลคืออะไรฮะแค่มองหน้ากันเออ
วิจารณ์กันเยอะนะคะว่าแหมเก่งจริงเลยเดี๋ยวนี้เด็กมห้ามหกเนี่ย
คือแค่มองหน้ากันก็สามารถที่จะเป็นเรื่องเป็นราวกันได้แบบนี้นะคะ
เอาล่ะฝั่งผู้เสียหายเนี่ยตอนนี้เขาไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักคง
เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็พรุ่งนี้วันจันทร์เนี่ย
คุณผู้ชมทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะมีการนัดมาเที่ยวโรงพักคงนะคะ
มาพูดคุยมาเจรจากลายเกลี่ยกันว่า
เอ๊ะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถจะยอมความกันได้หรือ เปล่า อ่า อืมอืม
วัยรุ่นผู้ชายก็มองหน้ากันก็ไม่ได้ก็จะไปกระทืบกัน
ผู้หญิงก็มองหน้ากันก็ไม่ได้ก็ไปตบกัน
เราจะไม่กล้ามองหน้าใครแล้วตอนนี้

เขาจะคิดในใจว่าอ๋อมองเนี่ยเพราะเราสวยต้องคิดแบบนี้ นะ จะได้ไม่มี เรื่อง อ๋อ อ๋อเขาชื่นชม
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ซื้ออันนี้ซื้อนะครับ
มองมาเราเนี่ยสองคนนี้สวย นะฮะ